สูงสูงนะครับรถสิบล้อรถพ่วงรถเทรลเลอร์
ผมไล่ความสูงไปนะ คือเขามองไกลดีนะแต่เขามองใกล้ไม่ดี

กั้นลมหายใจตามเลยใช่ไหมคุณวรพร

ค่อยถอยค่อยถอยแล้วเขาก็แบบว่าวงเขาใหญ่อะนะ
เขาจะถอยเข้าโรงงานเขามั้งหรือยังไงเนี่ยนะครับ
หลังก็ไม่เห็นอาศัยความชำนาญแหละอันนี้ ใช่ใช่
แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็ไม่เห็นพี่เลยนะ นะโอ้แต่พี่ใจใจพี่แข็งจริงๆ
คือพ่วงมันบังอยู่ด้วยอะนะ ค่ะ เออไม่ถอยด้วย นี่ฮะไม่ถอยออกมา
รถพ่วงเขาก็ถอยมาเรื่อยจน เกี่ยวกันแล้วครับคุณ ผู้ชมฮะโอ๊ ยค่ะ
หวัดเสียวหวัดเสียว โอ้โห คนขับรถเทรลเลอร์เชื่อเลยครับ
มองไม่เห็นนะฮะไม่มีคันไหนอยากจะเข้าไปใกล้หรอกครับรถแบบนี้
ยังไงคุณผู้ชมดูไว้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ
รถใหญ่รถสูงเขามองไกลดีเขามองใกล้ไม่ดีอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงครับ
ค่ะนั่นก็เป็นอุทาหรณ์บนท้องถนนเราก็เรียนรู้นะคะ
ว่าทำยังไงเราถึงจะปลอดภัยที่สุดนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุนะคะ
มัน สูญเสียแล้วมัน มันประเมินค่าไม่ได้จริงๆ นะคะ อืมใช่ครับ